ไปดูการเดินทางของแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย
ก็ต้องบอกว่าเสียเงินราคาไม่ใช่น้อยนะคะเป็นหลักหมื่น
แล้วเขาเข้ามาเนี่ยการเดินทางในประเทศไทยเองเนี่ย
รถกระบะคันหนึ่งเนี่ยบรรทุกได้มากกว่าสิบคนค่ะ
เยอะขนาดไหนเราไปดูนะคะตำรวจตรวจจับได้ไปดูกันหน่อยค่ะ
ลงมาแล้วก็ไปนั่งข้างไม่หมดสักทีนะคุณนัทพงศ์นะคะ
ห้องโดยสารเนี่ยนะคะอยู่กันสิบห้าคน แล้วยังมีอีกสี่คน โอ้โห
ครับ ปลอมตัวเป็นสัมภาระอยู่หลังรถกระบะ
มีปลอมตัวเป็นสัมภาระด้วยคือมากันแบบเต็มอัตราเลยล่ะ

ในพื้นที่เนี่ยคือเขาก็ได้ข้อมูลว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาใช่ไหมคะ
นี่อันนี้ก็เป็นจุดที่ เขาเรียกว่าฝังตัวอยู่ในนี้แหละนะคะ มีครับ
จะมีการลักลอบเข้ามาก็เลยไปดักซุ่มแถวแถวบ้านยางโทนที่ตำบลท่าเสา
แล้วกระบะคันนี้พอมามีพิรุษเขาก็เลยตรวจสอบ
อย่างที่เรานับกันนี่แหละค่ะสิบเก้าคนในกระบะคันเดียว
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกระบะคันนี้เนี่ยมีป้ายทะเบียนเอาไว้เปลี่ยนสับขาหลอกเจ้าหน้าที่ด้วย

นี่คุณผู้ชม การหลบซ่อนตัวของเขามาในรูปแบบนี้อันนี้คือหลังรถกระบะนะ
ก็ซ่อนตัวอยู่กับสัมภาระ ส่วนในตัวกระบะในตัวแคปเนี่ยก็อยู่ สิบห้า คนนะคะ กลุ่มแรงงานต่างด้าวบอกว่ามาทางช่องทางธรรมชาติแถวแถวบ้านพระเจดีย์สามองค์ที่สังขละบุรี
ใช้จ่ายคนละ สองหมื่นสามพัน บาท มีปลายทางอยู่ที่ราชบุรีกับสมุทรปราการค่ะ
พอเข้าไทยได้ก็จะมีคนมารับแล้วก็พาหลบหลีกสายตาเจ้าหน้าที่
แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะไม่พ้นนะคะเนี่ยค่ะไม่ได้ไปต่อค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งที่สุพรรณบุรีนะคะตำรวจก็เห็นรถฟอร์จูเนอร์ดูผิดสังเกต
พอเรียกตรวจก็ปรากฏว่าแรงงานต่างด้าวอยู่ในนั้น
อัดกันมาไม่แพ้กันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยสิบสี่คนด้วยกัน ครับโอ้โฮ
คันนี้นะคะทะเบียนกทมนะคะตำรวจทางหลวงกับตำรวจสภสามชุก
สุพรรณบุรีจับกลุ่มได้เมื่อคืนนี้นะคะบนเส้นทางถนนหลวง
หมายเลขสามสี่ศูนย์กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสี่คือเขาบอก
ขับผ่านมาเนี่ยมันเหมือนมีน้ำหนักมากกว่ารถยนต์ทั่วไปอะค่ะก็เลยตรวจค้นคนขับเป็นชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีจังหวัดเป็นชายชาวจังหวัดตากค่ะก็พบต่างด้าวสัญชาติเมียนมาไม่มีหนังสือ
นั่งกันมา สิบสี่ คนเนี่ยค่ะให้การว่าลักลอบเดินทางเข้ามา
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทางช่องทางธรรมชาติเหมือนกัน
แล้วก็จะมีคนพาออกมาขึ้นรถนะคะ
มีการจ่ายเงินให้กับนายหน้าที่นำเข้าประเทศไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อคนค่ะ